ส่วนทางด้านของอดีตนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกหญิงจากจังหวัดนครราชสีมา
ก็ได้เล่าถึงความรู้สึกความประทับใจ
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพัน
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
พันตรีหญิงอุดมพรพลศักดิ์หรือน้องออนอายุ สามสิบสี่ ปี อดีตนักกีฬายกน้ำหนักหญิงจากจังหวัดนครราชสีมา ที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทย
บอกเล่าความภาคภูมิใจที่เคยเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญทองโอลิมปิก
เจ้าของฉายาน้องอ่อนสู้โว้ยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนประเทศกรีซค่ะ
น้องออนบอกว่าหลังจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนั้น
หลวงราชการที่เก้าได้ทรงพระกรุณาโปรดเก้าโปรดกระหม่อม
ให้เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทเมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพัน
ซึ่งขณะนั้นรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
ก็รู้สึกว่าเป็น มีความภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติ กับครอบครัวเราด้วยค่ะ
ก็ท่านตอนนั้นเราเราไปถวายเหรียญท่านพระองค์ท่าน
ท่านก็ได้ให้ข้อคิดในเรื่องของอาการใช้ชีวิต
แล้วก็มีรับสั่งว่า คนเราเมื่อประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว
ก็เหมือนดั่งพระมหาชนกกว่าจะมี กว่าจะว่ายน้ำไปถึงฝั่งได้
มีความภาคเพียร มีความพยายาม
แล้วก็มีความมุมานะที่จะทำอะไรแล้วก็ตาม

หลังจากนั้นน้องออนก็ยึดมั่นน้อมนำพระราชดำรัสความพอเพียง
มาใช้ตลอดการดำเนินชีวิตค่ะ